สุดท้ายจะเดินทางไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อทำการเซ็นสัญญาในการคุมทีมชาติไทยต่อหรือไม่นะครับ
เมื่อวานงานสำคัญก็คืองานเปิดตัวเสื้อทีมชาติไทยนะครับ
ของแบรนด์บอริกซ์นะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากแฟนฟุตบอลเป็นอย่างดี
เช่นเดียวกันครับนักข่าวเดินทางไปเพราะว่าแหล่งข่าวสองคนสำคัญที่เป็นไฮไลท์ของงานนั่นก็คือ
เพราะว่ามีการกำหนดเส้นตายไว้คือวันสุดท้ายในการเดินทางเซ็นสัญญาก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
นายกออสนะครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ระหว่างงานมีการสังเกตด้วยนะครับว่าทั้งสองคนนั้นมีที่ว่างตรงกลางเอาไว้นะครับเพราะว่ามีบุคคลที่ต้องนั่งอยู่เป็นประเด็นหลักส่วนหนึ่ง
นักข่าวสังเกตไปนะครับแล้วมีการถามคำถามไปยังนายกนายกก็ตอบกลับมานะครับว่าไม่ได้มีปัญหากับพี่ซิโก้แต่อย่างใดครับ
พูดมาเป็นเดือนแล้วน้องๆผู้สื่อข่าวก็รู้ดี ว่าผมบอกผมยินดีจะต่อสัญญากับเขา
เพียงแต่ว่าเราปรับปรุงแก้ไขสัญญานิดหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ปรับปรุงจนกระทั่ง ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่บางสิ่งบางอย่างที่ปรับปรุงเพราะว่าปีที่ผ่านมาสัญญามันก่อให้เกิดปัญหา
ด้านสิทธิประโยชน์กับ ผู้สนับสนุนบางราย เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขในส่วนนั้น
ไม่ใช่ภาษีย้อนหลังนะครับ ภาษีที่ว่าคือภาษีมูลค่าเพิ่ม
นายจ้างหรือผู้จ่ายเงิน จ่ายเงินเดือน ก็ ต้องหักภาษีหน้าที่จ่าย ในเบื้องต้น และนำส่งสรรพากร
ส่วนผู้รับจ้างก็จะต้อง จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนำส่งสรรพากรเช่นกัน

รอทางพิซิโก้เดินทางมาเซ็นสัญญาวันนี้ที่ทางสมาคม
แต่ถ้าเกิดไม่เดินทางมาสมาคมจำเป็นต้องมีการว่าจ้างผู้สอนคนใหม่นะครับ
มาทำหน้าที่เป็นแผนสองเป็นการสำรองไว้
ซึ่งก็จะมีการรักษาการไปก่อนก่อนที่จะหาโค้ชคนใหม่นะครับ
ส่วนตัวของพี่ซิโก้ ก็บอกนะครับว่าหากตกลงรายละเอียดไม่ได้

ส่วนอนาคตการทำทีมก็ขึ้นอยู่กับตัวของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็สภากรรมการทั้งหมด เพราะอะไรเพราะสมาคมเป็นคน นะ วางกรอบให้พี่โก้ ทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างหรือว่าจะเป็นแนวทางปฏิบัติ พี่ก็บอกว่าก็รับได้ก็ทำได้
ตอนนี้ก็กลายเป็นไก่กับไข่แล้วนะครับอะไรเกิดก่อนกันนะครับ
เดี๋ยวได้ติดตามนะครับว่าวันนี้จะชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ
ปัจจัยที่ทำให้การเซ็นสัญญาของทั้งคู่นะครับตัวพี่ซิโก้เองกับทางสมาคม
เกิดการยอมรับซึ่งกันและกันได้ก็ต้องมีการตกลงกันในสามเรื่องนะครับ
หนึ่งคือค่าตอบแทนแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ตัวนายกนั้นพูดไป
รายละเอียดเดี๋ยวได้พูดกันนะครับนอกเหนือจากการพูดคุยในหน้าจอโทรทัศน์แน่นอน
สอง การตกลงเงื่อนไขสิทธิประโยชน์ของสมาคมกับบริษัทสปอร์ตฮีโร่
เพราะว่าพี่ซิโก้นั้นใช้บริษัทสปอร์ตฮีโร่นะครับซึ่งตัวเองนั้นเป็นเจ้าของอยู่นะครับ
เข้ามาบริหารจัดการในการคุมทีมชาตินะครับสามเงื่อนไขบทบาทที่เพิ่มเติมนะครับ
ก็คือการเข้าชมเกมลีกก็มีการบังคับเอาไว้ว่าต้องสองแมชต่อสัปดาห์นะครับ
หรือว่าการเปิดอาคาเดมี่สอนฟุตบอลตามต่างจังหวัด
ส่วนในโลกโซเชียลมีเดียครับมีการคาดการณ์ถึงโค้ชคนใหม่นะครับ
ที่จะเข้ามาแทนที่ ทางพี่ซิโก้เป็นการรักษาการนะครับ
เมื่อวานในเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์มีการขึ้นรูปของโค้ชโอ่ง ดุสิตเฉลิมแสนนะครับ
ประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลอาจจะเข้ามาขัดตาทัพชั่วคราวในเกมบอลโลก
เดือนมีนาคมนี้ในการเจอกับสาวดีอาราเบียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ
ในการเล่นในบ้านแล้วก็บุกไปเยือนตามลำดับ

ผมบอกได้เลยนะครับว่าข่าวที่ออกมานั้นมีมูลความจริงอยู่
และมีกุญสือต่างชาติสองคนนะครับ
ที่ทำงานในไทยมีโอกาสที่จะมาคุมทีมชาติไทย
เดี๋ยวจะเดินทางไปจัดรายการนะครับสดที่สมาคม